ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้มาดูปัญหาที่คนพูดถึงกันมาพักใหญ่แล้วนะคะ
กับสังคมก้มหน้าหรือว่าโรคติดมือถือค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเขาก็บอกเลยนะคะว่าเด็กไทยเป็นโรคติดโทรศัพท์มือถือ
ส่งผลทั้งต่อสุขภาพแล้วก็ต่อปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างกับคนในครอบครัวด้วย
วิเคราะห์เรื่องนี้พร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

เรื่องที่จะนำมาขีดเส้นใต้วันนี้เรื่องใกล้ตัวจริง
จะว่าเป็นเรื่องธรรมดาก็ไม่ได้เพราะว่าวันนี้ไปเห็นหัวข่าว หนังสือพิมพ์สองหัวข่าว
หัวข่าวแรกเขาบอกว่า พบวัยรุ่นไทยป่วยเป็นโรคติดมือถือ
พอไปดูอีกหัวข่าวหนึ่งเหมือนกันฮะ โรคติดมือถือ ถ้าไม่พกเครียด ใจสั่นนี่ ถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้เป็นหมอครับ คือแพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากร
ท่านเป็นรองประหลัดกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะโฆษกกระทรวงเนี่ย
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีมีพฤติกรรมติดอยู่กับเล่นโทรศัพท์มือถือตลอดเวลา
แล้วยกตัวอย่างเช่นว่าเนี่ยต้องพกไว้ติดตัว ต้องวางใกล้ตัวเสมอ แล้วถ้าไม่มีมือถืออยู่กับตัวเนี่ย หรือแบตเตอรี่หมดจะรู้สึกกังวล
หลายคนลืมโทรศัพท์มือถือไว้ที่บ้านเนี่ยต้องกลับไปเอาเลยนะครับไม่งั้นมาไม่ได้ แล้วจะต้องคอยเช็คข้อความจากโซเชียลมีเดียเช็คไลน์อยู่ตลอดเวลา
ตื่นนอนขึ้นมาก็เช็คไลน์เช็คโทรศัพท์ก่อน ก่อนนอนก็ต้องดูไลน์ดูโทรศัพท์ ในแต่ละวันเนี่ยใช้เวลาผู้พูดคุยกับผู้คนผ่านทางโลกโซเชียล มากกว่าพูดคุยกับคนรอบข้างเออ
แล้วพฤติกรรมเหล่านี้ครับเขาวินิจฉัยว่า เป็นโรคโนโมโฟเบีย เป็นโรคติดโทรศัพท์มือถือ นี่แล้วหมอเขาบอกอย่างนี้นะ บางรายเนี่ยมีอาการเครียดตัวสั่นเหงื่อออกคลื่นไส้ถ้าไม่มีโทรศัพท์มือถืออยู่กับตัวหรือโทรศัพท์แบตหมด หรืออยู่ในที่ไร้สัญญาณ นี่ไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นถึงขนาดนี้นะครับ
ถามว่าโทษต่อสุขภาพเนี่ยเป็นยังไง นี่หมอบอกอย่างนี้
อาการติดโทรศัพท์มือถือจะส่งผลต่อการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างและสุขภาพร่างกายเช่น เกิดนิ้วล็อก
นิ้วล็อกเนี่ยเกิดจากการใช้นิ้วกดจิ้มสไลด์หน้าจอเป็นระยะเวลานานๆ เรื่องที่หนึ่งนะ
เรื่องที่สองเกิดอาการทางสายตา ตาล้าตาพร่าตาแห้ง
เกิดจากการเพ่งสายตาจ้องหน้าจอเล็กๆและมีแสงจ้านานเกินไป
อาจจะส่งผลให้วุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อม
ถัดมาหนักเข้าไปอีกเกิดอาการปวดเมื่อยคอบาไหล่
จากการก้มหน้าค้อมตัวลงส่งผลเลือดไหลเวียนไม่สะดวก
แล้วถ้าเล่นนานอาจจะมีการปวดศีรษะตามมา
รวมไปถึงหมอนรองกระดูกเสื่อมสภาพก่อนวัยอันควร
เห็นไหมครับปัญหาที่จะกระทบต่อสุขภาพเนี่ยน่ากลัวมาก
มันอาจจะมองไม่เห็นผลในช่วงนี้
แต่ว่านานไปเนี่ยหมอเขาเตือนฮะ

เรื่องปัญหาต่อสังคม

ผมเคยไปเจอรอปภห้างใหญ่สองแห่ง

ว่าตั้งแต่คนเดินไปเนี่ย
อ่านไลน์ไปส่งไลน์ไปตอบไลน์ไปเนี่ย

รอปภก็บอกเจอบ่อยครับ
เดินชนกันเนี่ยประจำเลย

เดินอ่านไลน์ไปตอบไลน์ไป

กลายว่าไปขึ้นช่องที่ทางเขาขึ้นนะครับ
ก็ไปสวนทางกับเขาและเกิดอุบัติเหตุ

เดินหกล้มมีประจำ
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้เป็นอุบัติเหตุใหญ่

เคยไปคุยกับตำรวจ
กองบังคับการตำรวจจราจรกลาง

เกิดอุบัติเหตุกระทบกระทั่งกันเรื่อง
เพราะโทรศัพท์มือถือเนี่ยเยอะ
บางคนเวลารถติดอ่านไลน์

แล้วเผลอรถก็เคลื่อน
ไปกระทบกระทั่งรถคันหน้าเขา
เอ้า ก็ต้องพลอยเดือดร้อนไปถึงคนอื่นด้วย
ถ้ากระทบเบาไม่มีปัญหากระทบแรงไปหน่อย
รถก็ติดเพราะต้องเรียกประกันมา

เรื่องเล่นไลน์ส่งไลน์เนี่ยไม่รู้เกิด
ขึ้นมาได้ยังไงทั้งทั้งที่
เวลาขับรถแม้กระทั่งพูดโทรศัพท์

แต่นี่ถึงขั้นรถติด
ติดไฟแดงบางที่
รถติด อ่านไลน์ส่งไลน์เล่นไลน์
รถคันหลังเขาเห็นว่าข้างหน้าเคลื่อนไปแล้ว
แต่รถคันนี้ยังอยู่กับที่ไปบีบแตร
พอกดแตรเข้าตกใจตกใจเร่งคันเร่ง

ตำรวจบอกว่าการจราจรมีปัญหาเกิดเพราะเรื่องนี้เยอะมาก
ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ จะต้องทำยังไงล่ะครับ

มีคุณหมอคนหนึ่งแนะวิธีแก้ไขด้วย
ชื่อคุณหมอทิพวรรณ ทิพวรรณบูรณิน บูรณสินโทษฮะ
แพทย์หญิงทิพวันบูรณสินจากสถาบันสุขภาพจิตเด็ก
และวัยรุ่นราชนครินทร์ กรมสุขภาพจิต
ท่านบอกว่าโนโมโฟเบียมาจากคำว่า no mobile phone phobia
ใช้เรียกอาการที่เกิดจากความหวาดกลัว วิตกกังวลเมื่อขาดโทรศัพท์มือถือ
พบเกิดในกลุ่มเยาวชนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีมากถึงร้อยละเจ็ดสิบ
รองลงมาคือกลุ่มคนวัยทำงานช่วงอายุ
แล้วมาเกิดอีกทีกับกลุ่มวัยใกล้เกษียณอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปครับ
ทีนี้ถามว่ามันจะแก้ไขยังไงได้ไหมครับคุณหมอ
คุณหมอก็บอกอย่างนี้ แนวทางการเปลี่ยนพฤติกรรมใช้สมาร์ทโฟนด้วยตนเองมีหลายวิธีเช่น
กำหนดช่วงเวลาในการใช้โซเชียลมีเดียในแต่ละวัน
กำหนดสถานการณ์ที่จะไม่เล่นสมาร์ทโฟนเช่นขณะเดินขณะกินก่อนนอน
ตื่นนอนใหม่ๆขับรถอยู่บนรถโดยสาร เรียนทำงานหรือแม้แต่อยู่ในห้องน้ำ
ควรหากิจกรรมงานอดิเรกเล่นกีฬากิจการผ่อนคลายในครอบครัวมาทดแทน
นี่ที่คุณหมอแนะนำเนี่ย ทำไม่ได้หรอกครับเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่แล้วเพราะว่าสถานการณ์พฤติกรรมแบบนี้ เป็นพฤติกรรมที่เคยชินไปแล้ว
ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำก็คือว่า ถ้าไปห้ามก็กลายว่าไปละเมิดสิทธิ์
แต่คนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ ก็ต้องระวังว่า ตัวเองอย่าไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นเขาด้วย
ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเมืองไทยหรอกครับทั่วโลกเป็นเหมือนกันหมด
แล้วจะทำยังไงได้ล่ะครับ จะทำยังไงได้เพราะว่า มันอยู่อาการเดียวกันหมด
เหมือนกันหมด ขับรถไปเล่นไลน์ไปอย่างที่ว่านี่ก็มีปัญหา
วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มามาฝากหน่อยเพราะว่าในทางยาวเนี่ยมันจะมีปัญหา
แล้ววันนี้ก็มีข่าวผมคิดว่าควรจะชื่นชมกันนะ
การบินไทยเขาเริ่มแต่เมื่อวานแล้วครับ
เขาให้พนักงานต้อนรับหรือแอร์โฮสเตสเนี่ยเนี่ยที่เห็นในจอเนี่ย
แต่งชุดแบบนี้แล้วครับ แต่งชุดแบบนี้ละ
ร่วมสมัยเลยครับ อเจ้าเลยครับบุภเพสันนิวาสเลยครับ
ร่วมสมัยเลย จริงชุดไทยเนี่ย
การบินไทยเขาใส่ชุดไทยมานานแล้วนะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้มันเป็นชุดไทยเขาเรียกว่าชุดไทยเรือนต้น
ชุดไทยเรือนต้น เป็นชุดที่ออกแบบโดยหม่อมเจ้าไกรสิงห์วุฒิชัย
เป็นอมตะใช้กันมานานแล้วที่เห็นเนี่ย
แต่ว่า ชุดไทยแบบนี้ เวลาจะทำงาน เวลาจะเข็นรถ
เวลาจะเสิร์ฟอาหารเวลาจะช่วยยกกระเป๋าผู้โดยสารในบางกรณีเนี่ย
เขาบอกว่าทำงานไม่สะดวก
ฉะนั้นการที่การบินไทยมามาเปลี่ยนเป็นชุดไทย
เหมือนกับที่อยู่ในบุภเพสันนิวาสเนี่ย
ผมว่ามาถูกที่ถูกเวลาเลย
คือยังไงเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ของของชุดไทยของคนไทย
แล้วร่วมสมัยด้วย
วันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังว่า การบินไทยเขาก็ เขาก็เอาด้วย
วันนี้คณะบุภเพสันนิวาส
เจ้าทั้งหลายเข้าไปเยี่ยมนายกรัฐมนตรี

คอยดูภาพพวกนี้นะครับสนุกสนานใหญ่
นายกก็ดูเหมือนว่าจะอินเรื่องนี้มากฮะ

จริงนายกเองนี่ก็ดูค่อนข้าง

ถึงขั้นที่บอกว่าอยากที่จะให้ข้าราชการทำว่างนะ
มีเวลาไปท่องจินดามณีกันสักข้อสองข้อสักหน้าสองหน้าดีไหม
เมื่อกี้เรื่องโทรศัพท์ลืมบอกไปว่า
สมัยรุ่นพวกผมทำทีวีนะ รุ่นเก่าเขาอ่านข่าวนะ ค่ะ
พอพอช่วงพักเนี่ยเขาเขาจะดูสคริปต์ล่วงหน้านะ

พอช่วงพักผู้ประกาศข่าวทั้งหลายจะยกจอขึ้นมาอ่านไลน์
อ่านข่าวค่ะคุณสุภาพ หาข้อมูล

เริ่มถามตัวเองเหมือนกันว่าเราติดโทรศัพท์หรือเปล่าเนี่ย
จังหวะที่นั่งฟังคุณสุภาพพูดไปก็หันมามองหน้ากัน
เพราะว่าในมือก็ถืออยู่

เดี๋ยวเราสามคนคุณสุภาพด้วยคุณมิ้นและผมด้วย
อาจจะต้องใส่บ้างแล้วนะอิงกระแสนี้กันหน่อยกับอเจ้า